เอาไปดูเรื่องของลูกสาวคุณหม่ำจกมกนะฮะ
คุณเอ็มไปแจ้งความกับตำรวจปอทบอกว่ามีคนเอาบัตรประจำตัวประชาชน
นะฮะของเธอไปโกงคนอื่นเขา นี่ฮะ ที่กอง บังคับการปราบปรามการกระทำความผิด อ่า สวมบัตร อืม
เกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับนางสาวบุษราคำวงคำเหลาลูกสาวคุณหม่ำจกมกเนี่ย
นะฮะแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนบอกมิจฉาชีพเอาบัตรประจำตัวประชาชนไปปลอมแล้วไปหลอกคนอื่นเขา
คุณเอ็มนะครับชื่อเล่นนะฮะชื่อเล่นของเธอนะครับบอกว่ามีคนทักไลน์มาบอกไปเจอรูปบัตรประจำตัวประชาชนของเธอ
แต่เป็นชื่อคนอื่นนะแต่รูปเนี่ยใช่เอาไปหลอกให้คนโอนเงินนะฮะ
เห็นภาพเจ้าของบัตรจำได้อ้าวนี่คุณเอ็มนี่นะก็เลยทักมาถามนะครับ
ไม่ได้ติดใจเอาความอะไรเพราะคิดว่าไม่ใช่ตัวเองอยู่แล้วก็ไม่ได้สนใจไป
ต่อมาได้รับข้อความอีกซึ่งครั้งนี้มีผู้เสียหายจำนวนมากเลยนะครับ
ทราบว่ามีการเอาบัตรประจำตัวประชาชนของเธอไปปลอมเป็นชื่อคนอื่น
แล้วก็เอาไปใช้หลอกให้คนอื่นโอนเงินจึงตัดสินใจเข้าแจ้งความในวันนี้
เนื่องจากทำให้ได้รับความเสียหายเสื่อมเสียชื่อเสียง
กระบวนการนี้นะครับแหมมีผู้เสียหายทำให้เกิดผู้เสียหายทั้งหมดหกราย
ชื่อบัญชีนางสาวสรรพรสุขสวัสดิ์
เลขที่บัญชีที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนะครับคุณเอ็มโดนยังไงคุณเอ็ม
ก็มีคนแจ้งมาอีกแล้ววันนั้นเป็นวันที่คนส่งข้อความมาเยอะมาก
ไม่ต่ำกว่าสิบข้อความว่าแบบเนี่ยใช่ลูกคุณเอ็มหรือเปล่า
ตอนนี้เขากำลังตามล่าหาตัวอยู่ว่าคนนี้คือใคร
เพราะว่าคนโดนหลอกไปเป็นล้านเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือรวมผู้เสียหายหลายคนมาก
ว่า เออหลอกเอาเงินจากหลาย ๆ เพจนะคะ หลอกให้เขาโอน แล้วก็หลอกให้เขาเชื่อใจ
โดยการส่งหน้าบัตรประชาชนไปที่มีรูปเอ็มคนที่เป็นผู้ก่อเหตุเนี่ยน่าจะติดต่อยากแล้ว
Reach out ยาก ก็เลยวันนี้ก็เลยจะต้องมาคุยกับปอทนิดนึงว่ายังไง
แล้วตอนแรกก็หวั่นใจเหมือนกันไม่รู้ว่าต้องแจ้งหน่วยงานไหนถึงจะถูกต้อง
บางคนรู้เท่าไม่ถึงการนะครับไปถ่ายบัตรประจำตัวต่างเนี่ย
บัตรประชาชนใบขับขี่บัตรอะไรพวกนี้แล้วไปลงเฟซบุ๊ก
ไปลงสื่อออนไลน์อย่าเด็ดขาดนะครับผมเห็นผมจะเข้าไปเตือนเลยแหละ
เพราะว่าเลขที่ปรากฏเนี่ยแล้วรูปต่างมันเอาไปปลอมแปลงได้
ใช่ตรงจุดนี้ค่ะที่เป็นจุดรั่วไหลนะคะครับ